เช้าวันนี้ใครจะขับรถออกไปทำงานต้องระวังกันด้วย
เพราะว่ามีหนุ่มโรงงานที่ปฐุมธานีเขาขับรถเก๋ง
แต่ว่าหลุดโค้งไปชนกับแท่งเบรีเออร์จนทำให้มีคนเจ็บแล้วก็เสียชีวิตครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณถนนเรียบครองบางหลวงนะครับ
ทางกลับรถใต้สะพานถนนตัดใหม่ราชพฤกษปฐุมธานี
ตำบลบางหลวงอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีครับ
มีผู้เสียชีวิตติดอยู่ในซากรถคือนายชัดชัยวงศุกร์ศรีอายุสามสิบสองปี
ส่วนคนขับกับเพื่อนอีกสามคนก็เป็นคนที่บาดเจ็บนะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
จากการสอบสวนทราบว่าทั้งหมดนั้นออกมาจากโรงงานชุบเฟืองรถยนต์ที่สามโคกครับ
คนขับเนี่ยขับรถกำลังจะไปหาแฟนย่านบางครูวัด
แต่ขณะที่รถนั้นยูเทิร์นแล้วก็เสียหลักพุ่งไปชนแท่งแบรีเออร์
ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับ
เบื้องต้นคาดว่ารถน่าจะวิ่งมาด้วยความเร็วอะครับ
พอไปถึงจุดกลับรถแล้วก็เบรกไม่ทันคือโค้งเลยกลับเลย
แล้วก็ไปชนเข้ากับแท่งแบรีเออร์อย่างจัง
ก็กลายเป็นเหตุสลดทำให้มีคนเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
ส่วนที่จังหวัดชนบุรีนะครับเกิดเหตุการณ์รถตู้ของกองถ่ายละคร
ก็ขับไปไม่ทันสังเกตไฟแดงครับ
ชนท้ายรถกระบะที่บริเวณสามแยกไฟแดงหนองจับเต่าถนนสุขุมวิทขาเข้าพัทยา
ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบ
รถตู้มีคนเจ็บสองคนนะฮะก็ต้องใช้เครื่องตัดทางนำออกมา
เพราะว่าติดอัดอยู่หน้ารถแบบนี้นะครับแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลกันต่อไป
ส่วนที่จังหวัดตราดก็เกิดขึ้นเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะจังหวัดตราดเนี่ยนะคะก็เป็นอุบัติเหตุรถชนบนรถบรรทุกหกล้อค่ะ
นายเอกลักษณ์คุ้มปลีเขาขับรถเก๋งจากตำบลแหลมกลัด
พาคุณแม่ไปทำธุระที่ตัวเมืองตราด
ทีนี้พอไปถึงบริเวณถนนสุขุมวิทสายสามตราดคลองใหญ่ที่บ้านเกาะตะเคียนเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าเขาหลับในรถก็เลยพุ่งไปชนท้ายรถบรรทุกหกล้อที่จอดอยู่ข้างทาง
แล้วก็เสียหลักพุ่งลงไปในร่องน้ำข้างทางทำให้แม่เสียชีวิตทันทีนะคะ
ส่วนนายเอกลักษณ์นั้นบาดเจ็บค่ะ
ไปต่อกันที่จังหวัดลำปางนะครับเกิดเหตุการณ์รถกระบะเสียหลักลงไปข้างทางลึกต้องห้าเมตรนะครับ
อยู่ที่บริเวณถนนสายลำปางแจ้ห่มกิโลเมตรที่สามสิบเอ็ด
ก่อนถึงโรงปูนซีเมนแจ้ห่มนะฮะเขตบ้านสำเภาทอง
ตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตคาที่หนึ่ง

สอบสวนทราบว่าทั้งหมดนั้นกลับมาจากการไปร่วมงานบวชที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
แล้วก็กำลังมุ่งหน้ากลับบ้านที่อำเภอวังเหนือที่ลำปาง
พอไปถึงจุดเกิดเหตุครับรถเสียหลักพุ่งลงข้างทาง
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บดังกล่าวนะครับ
ก็เน้นย้ำนะคุณผู้ชมขับรถก็อย่าเร็วมาก